เย็นที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจสนประเวศ
ได้รับแจ้งว่าไปพบศพเด็กอยู่ในบ่อปูน
ประเด็นคือเมื่อสิบแปดสิงหาคม
ทางครอบครัวของน้องเอิร์ทวัยสี่ขวบเนี่ย

เขาก็ตามหากันนะคะไปดูกล่องวงจรปิด

สุดท้ายพอไปถึงบ่อปูนตรงนี้คุณผู้ชม
ก็ขอทางเจ้าของที่ว่าขุดปูนออกหน่อยได้ไหม
เจอศพของน้องน้องเอิร์ทอยู่ในบ่อนะคะ
โอ้โหคนในครอบครัวร้องไห้กันแทบขาดใจค่ะ
ทางตำรวจสนประเวทได้รับแจ้งเมื่อตอนเย็นห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าไปเจอศพเด็กอยู่ในบ่อปูน

สะพานสูงก็เลยไปตรวจสอบ

เป็นบ่อปูนสำหรับถ่ายเทน้ำผสมปูนที่เหลือจากการทำงานนะคะ
กว้างห้าเมตรยาวสิบห้าเมตรลึกหกเมตร

มีศพเด็ก คว่ำหน้าอยู่ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทาไม่ใส่กางเกง
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
นี่ก็คือเด็กชายนัทธพงศ์หรือน้องเอิร์ทอายุสี่ขวบนะคะ
คือทางมูลนิธิกระจกเงาทางหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายนายเอกลักษณ์
เขาก็บอกว่าคือทางญาติของเด็กติดต่อไป
แจ้งว่าเด็กหายหายไปตั้งแต่สิบแปดสิงหาคม
ทางมูลนิธิเขาก็ช่วยตามหาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเด็กไม่ได้เดินออกจากที่พักเลย
ครับก็ให้สุนัขดมกลิ่นสี่ตัวมาช่วยดมกลิ่นตามหาก็ไม่เจอ
เนี่ยมาเจอบ่อปูนตรงเนี้ยคือในแต่ละวันจะมีรถเอาปูนที่เหลือค่ะ
เททิ้งที่บ่อตรงนี้ก็เลยขอเจ้าของที่ว่าขุดเศษปูนขึ้นมาดูหน่อยได้ไหม
และสุดท้ายก็เจอร่างเด็กจริงคุณป้าของน้องเอิร์ธค่ะ
คุณป้านุจรีอายุสามสิบสี่บอกว่าสิบแปดสิงหาคมตอนบ่าย
อายุยี่สิบหกปีคือแม่เด็กมีลูกสามคนนะคะลูกชายคนโตเก้าขวบ
ลูกสาวคนกลางแปดขวบก็พักอาศัยอยู่กับคุณป้าที่รามคำแหงยี่สิบ
ส่วนแม่เอาลูกชายคนเล็กวัยสี่ขวบก็คือน้องเอิร์ทไปดูแล
ทีเนี้ยค่ะป้าบอกว่าก็ประมาณสักบ่ายสาม
น้องกับหลานก็ไปที่ซอยกรุงเทพกรีธาสามสิบสามไปเจอเพื่อนๆแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ทีนี้ น้องสาวก็ไปกับแฟนไปที่บ้านแล้วปรากฏว่าอ้าวหลานชายหายไปไหน
ก็ตกใจกันใหญ่ตามหาหลานชายแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ
แล้วตอนแยกนี่เด็กเขาก็เอาเด็กมา เด็กมาแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสองทุ่มก็ย้อนไปหาเราอีก
มารู้อีกทีคือตอนสองทุ่มกว่าที่เขาบอกว่าลูกหาย
ไม่ตอนตอนบ่ายสองที่เจอกันแล้วก็แยกกันเนี่ยแยกกันประมาณกี่โมง

ตอนประมาณสองทุ่มเขากลับไปหาเราอีกรอบนึงใช่ไหม

เพื่อไปถามว่าเจอเห็นเด็กเห็นหลานไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เอาแล้วก็มาถึงไปถึงนู่นอะ

เพราะเขาบอกว่ามีคนอ้วนผิวขาว

มันก็เลยคิดว่าหนูหนูเอาหลานมาด้วยบอกเอาไอ้นกกูจะเอามาได้ไงกูแยกกับมึงที่นู่นมึงว่า

ผู้หญิงลักษณะอ้วนอย่างนี้มาเอาหลานไปอ๋อเขาก็เลยไปตามที่นู่นอีกที

ก็เราก็พยายามหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติม

เกิดอะไรขึ้นกับเด็กกันแน่คือก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงเวลาที่เด็กหายไป
เป็นช่วงที่แม่กับเด็กเนี่ยค่ะกลับจากไปหาเพื่อนที่ซอยกรุงเทพกรีฑาสามสิบ
ช่วงเวลานั้นพอแม่เด็กกลับไปก็ไปล้างจานหลังบ้านปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพัง
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจก็เลยนำตัวแม่เด็กและพ่อเลี้ยงของเด็ก
ไปสอบปากคำที่สนประเวศเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเอิร์ธวัยสี่ขวบคนนี้ค่ะ ครับ
ว่าอยู่ดีเด็กจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ลักษณะถูกฝังไปด้วยตรงนั้นนะครับ ใช่ค่ะ